ไปดูอีกหนึ่งคลิปเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะมีวัยรุ่นนะฮะ
สองคนเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็มีในมือเนี่ยมีมีดสปาต้าด้วย
ขับรถตามรถ เอช อาร์ วี คันหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นรถสีขาวๆหน่อย
เอามีดไล่ฟันให้เขาหยุด สุดท้ายนะคุณผู้ชม ผิดคน
จะฟันเขาพอเขาลดกระจกลงมาขอโทษผิดคน

คือขับตามเขาหมายจะเอาชีวิตอะเนี่ยเร่งเครื่องตามมานะฮะ
รถสีขาวเนี่ยเขาขับจะเข้าซอยบ้านเขาวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ตาม
ประกบนะฮะแล้วคนที่ซ้อนเนี่ย
วิ่งลงไปแล้วเหมือนจังหวะที่จะลงเนี่ย
หล่นที่พื้นก็วิ่งกลับมาเอามีดแล้วก็จะไล่ฟันกระจกเขา
แล้วก็วิ่งตามเขาต่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันที่สิบเก้าพฤษภาคม
รถคันนี้เป็นผู้หญิงและเป็นคุณหมอด้วยชื่อว่าคุณหมอเดีย
เป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์ที่จังหวัดบุรีรำ
อยู่ห่างจากโรงพยาบาลเนี่ยแปดร้อยเมตรมีวัยรุ่นสองคนเป็นผู้ชายขี่รถตามประกบไป
พอเธอเลี้ยวเข้าซอยไปจอดหน้าบ้านเป็นบ้านญาติพอดีและญาติก็อยู่ด้วย
แล้วก็บีดแตรหลายครั้งเพื่อขอความช่วยเหลือเพราะเห็นแล้วมีคนตาม
ตอนแรกเข้าใจว่าอาจจะมีการขับรถไปปาดหน้าเขาหรือเปล่าเขาเลยตามมาทำร้าย
วัยรุ่นที่ขี่ตามมาถึงสุดท้ายพอคุณหมอลดกระจกลง
วัยรุ่นยกมือไหว้ขอโทษครับ จำผิดคนฮะ
ทั้งสองคนยกมือไหว้แล้วก็บอกว่าขอโทษแล้วก็ขับรถหนีหายไปเลย
คุณหมอเดียก็เลยเอาคลิปนี้ไปแจ้งความเอาไว้นะแล้วก็ให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ตอนนี้รู้ตัววัยรุ่นสองคนนี้แล้วนะฮะคนที่ซ้อนท้ายที่เอามีดสปาต้าไล่ฟัน
ชื่อว่านายทินเคยถูกจับเรื่องของคดียาเสพติดและเพิ่งพ้นโทษออกมา
ส่วนสาเหตุ เขาบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องที่แฟนสาวของในทินเนี่ย
ไปพบที่เขาไปพบรักกันในเรือนจำเนี่ย พยายามตีตัวออกห่างเขาแล้วไปพบไปคบกับชายคนใหม่
แล้วผู้ชายคนนั้นขับรถแบบนี้ครับก็เลยเข้าใจว่าไอ้แฟนเขาเนี่ยที่จะเลิกกับเขาเนี่ย
ไปอยู่ในรถคันนี้กับผู้ชายคนนี้ก็เลยขับรถตาม
ก็เลยจะไปทำร้ายผู้ชายคนนั้นสุดท้ายผิดคนแต่รถมันเหมือนกัน
พันธุ์ตำรวจเอกนัทธพลดำรงวัชรศักดิ์ซึ่งเป็นภูมิกับการสพพุทธไทยสงฆ
บอกว่าตอนนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุสองคนแล้วคนขี่รถก็คือนายพงศิริ
ไม่ใช่สินายทินเนี่ยชื่อจริงชื่อว่านายพงศิริเกตไทยสงฆ์อายุยี่สิบแปดปีชื่อเล่นคือนายทิน
เป็นชาวบ้านตำบลบ้านยางตอนนี้ติดตามตัวไปถึงบ้านพักแล้วแต่ไม่พบตัว
ก็ทราบว่าน่าจะไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วคือคนนี้
ส่วนหมอเดียคนที่เป็นผู้เสียหายยืนยันว่าไม่เอาเรื่อง
แล้วก็ได้มีการขอโทษซึ่งกันและกันไปตอนเกิดเหตุแล้ว
แต่พฤติกรรมนี้น่าจะมีความผิดนะฮะฐานพกพาอาวุธมีดไป
ในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะก็มีโทษด้วย
ซึ่งได้มีการแจ้งไปทางพ่อของผู้ก่อเหตุแล้ว
ให้ตามลูกชายมารับผิดชอบแล้วก็ให้ตำรวจนั้นดำเนินคดีนะครับ